ไปดูคนโสดช่วงโควิดไม่รู้ว่าเหงาเจียนจะขาดใจตายหรือเปล่า

โดยเฉพาะถ้าคนโสดมันอยู่คนเดียวมันจะเพิ่มดีกรีความเหงาขึ้นไปอีก
มาตั้งหลายเดือนหลายปีอยากจะมีความรักกับเขาบ้างหรือยังนะคะ

ส่วนตัวน้องเองก็โฟกัสแต่เรื่องการทำงานแล้วก็หน้าที่ที่ได้รับ
แล้วบอกอีกว่าโสดมากแห้งสนิทมานาน
บ้านเขาขายน้ำเหรอคะหรือว่ายังไงแห้งสนิทมานานแล้วก็
อาจจะเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้ที่ไม่มีความรัก

ใครสงสารน้องไปฟังน้องหน่อยจ้า
เริ่มมีบ้างไหมคะหรือว่ายังไงมีคนเข้ามาคุยหรือยังไงไหมคะ ไม่ค่อยนะ
เพราะว่าเราอาจจะแบบทำงานเยอะอะไรอย่างนี้ด้วยมั้ง
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสเจอใครเยอะ

แล้วก็แค่มันมีอะไรเข้ามาแล้วก็โฟกัสเรื่องนั้น
ไม่ได้ไป พยายามแบบว่าเฮ้ยเราต้องมีนะเราต้องมีเหมือนคนอื่นมันรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ มีความมีความอยากจะจีบใครบ้างไหม มันก็น่าจะขึ้นอยู่กับความรู้สึกความ
รู้สึกของเราใช่แต่ตอนนี้ยังไม่มี อืมบางทีหล่อน่ารัก perfect เกิน
ไปสาวก็แอบมองก็พอชื่นใจแล้วไม่กล้าเข้าไปจีบไงแต่บอกเลยว่าช่วงนี้
บ้านเราสองคนไม่แห้งเลย ฝนตกตลอดเลยแม่งงมาก เอออะไร ชุ่มฉ่ำตลอดโอ้มา
บอกว่าโสดอย่างนี้เดี๋ยวสาวรุมจีบแล้วนะ